กันที่นักร้องสายแรปที่เป็นตำนานกันบ้างดีกว่า
ดิฉันกำลังพูดถึงพี่แช่มแช่มรำจ้า
เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่บอกเลยว่า
แฟนคลับพี่แช่มเนี่ยนะยังเหนียวแน่นหนึบเหมือนเดิม
แล้วที่สำคัญตอนนี้ขยายฐานแฟนคลับไปที่แฟนคลับฟันน้ำนมแล้วนะคะ

ก่อนหน้านี้ค่ะอย่างที่รู้กันนะว่าพี่แช่มเนี่ย
เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพเนาะ
เป็นโควิดด้วยแล้วก็ยังป่วยเป็นไทรอยด์อีก
แต่ตอนนี้หายห่วงได้แล้วนะคะ
เพราะว่าพี่แช่มเนี่ยเขาคอนเฟิร์มเองเลยว่า
อาการป่วยไทรอยด์ดีขึ้นเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
ที่สำคัญใครที่คิดถึงเพลงของนักร้องปอดใหญ่แช่มแช่มรำคนนี้แล้วก็

ปีนี้พี่แช่มเตรียมจะปล่อยเพลงให้ได้ฟังกัน
ซึ่งพี่แชมป์เองเขาก็ดีใจที่แฟนยังให้การต้อนรับแบบอบอุ่นเหมือนเคย

โอ้โหแฟนคลับทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ก็มาช่วยกันร้องเพลงตลอด
เพลงพี่เขาดังพวกเราก็ร้องได้นะ
และที่น่าดีใจที่สุดก็คือล่าสุดพี่แช่มเขามีแฟนคลับรุ่นมินิฟันน้ำนมด้วย
ว่าแต่เด็กเนี่ยจะร้องตามทันไหมลองไปฟังพี่แช่มเขาเล่าให้ฟังกันหน่อยค่ะ

คือเด็กนะฮะตั้งแต่แบบว่าวัยเริ่มพูดเนี่ยเขาก็เริ่มแบบหัดแรป
คือแรปแบบแรปไม่ได้หรอกแต่แบบเขารู้ว่าแบบว่าเออแบบว่าพอแบบ
หลับตาแบบนี้ก็มั่วไปอะไรอย่างนี้ครับ
ดีใจที่มีแฟนคลับฟันน้ำนมด้วย

หล่อขึ้นนะนี่แล้วแฟนคลับฟันน้ำนมนี่เขาขึ้นได้นะ
ระหว่างทางก็ไม่รู้เป็นยังไงเหมือนคุณแล้วก็จบได้
การุณาฟังฟังฉันให้จบ
ไม่จบแล้วตอนนี้ไม่ดีไม่ดีกว่า
เพลงเขาฮิตมานาน เพลงนี้ เออนะคะ